เยอะวันนี้เหมือนกล้องจะจู่โจมเราป่ะ

เธอดันตัวไปใกล้มากไป

โอเคนะครับวันนี้เข้าช้านิดนึงเนาะ

กี่นาทีเนี่ยยี่สิบสองทดเวลาให้เราได้ไหม ได้ได้

เอาอุ้ย แต่งตัวสวยนะจ๊ะ

ไม่ใช่เห็นแต่ใส่ เอามา
เรื่องแรกเลยเรื่องแรกเลยนะฮะ

ในช่วงนี้มีข่าวพีคอยู่สองสามเรื่อง

พอเรื่องธอมเริ่มจะซาแน่นอนวันนี้
อีกประเด็นนึงคือเรื่องราวของเจ้าสาว
นะฮะวัยยี่สิบหกน้องมะนาวนะครับ

คุณพาคินหรือในคินเนี่ยนะฮะ

แต่ดูรูปนี้ดูเห็นชัดเลยนะว่าอายุต่างกัน ใช่ใช่ใช่

ก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา

จัดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี

เจ้าบ่าวเนี่ยไม่ไปในร่วมในงานด้วย

งานเนี่ยนะครับจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ที่ผ่านมาดีที่สุดแล้ว
ตอนเจ็ดโมงเช้าเจ้าสาวมารู้เนี่ยนะครับ
คือก่อนงานก่อนวันงานเลิกเนี่ยนะฮะ

เพราะก่อนหน้านั้นเจ้าสาวก็ระแคะระคายอยู่ตลอดเวลา
ว่าเจ้าบ่าวน่าจะมีสาวอื่นอยู่นะครับ
เพราะว่าได้มีการไปลงเฟซบุ๊กนะฮะ

แต่ตัวเธอเองเนี่ยมั่นใจเหลือเกินนะครับว่า ว่า
ที่สามีของเธอจะต้องมาร่วมในงานด้วย
เพราะวันหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เธอคบกับผู้ชายคนนี้ตอนเดือนเมษายนนะฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเธอก็ได้มีการเอาเรื่องนี้ไปปรึกษา
คุณพาคินก็คือเป็นผู้ชายหรือเป็นเจ้าบ่าวแล้วกันเรียกว่าเจ้าบ่าวแล้วกัน
ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยว่าฉันท้องนะ
พาคินบอกว่าท้องจริงเหรอนางบอกจริง

อยากจะเอาลูกออกอยากจะยุติ
การตั้งคัน ปรากฏว่าเจ้าบ่าวบอกว่าอย่า
ไม่ได้เอาไว้ผมรักคุณนะยังไง
เดี๋ยวเราจะดูแลอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกัน
สุดท้ายก็จะแต่งงานปรากฏว่าอยู่ดีเจ้าบ่าวหายตัวไปก่อน
ฝ่ายตัวเจ้าสาวเนี่ยก็เลยขับรถไปตามหาเจ้าบ่าว
หายไปไหนนะปรากฏว่าก็ไปเจอพ่อแม่
ของเจ้าบ่าวเนี่ยอยู่ที่บ้านก็เลยไปบอก
พ่อแม่ของเจ้าบ่าวบอกว่าหนูท้องกับลูกคุณพ่อคุณแม่นะ
จะทำยังไงก็ได้ที่เราจะต้องแต่งงานกัน นะครับ อืม
พ่อแม่เขาเลยได้มีการไปตกลงเรื่องราวของสินสอดทองมั่นกับพ่อของฝ่ายสาวนะครับ
ปรากฏว่าตกลงกันที่สองแสนบาทกับทองอีกสี่บาท นะฮะ
ปรากฏว่าทางฝั่งนะฮะของทางฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขาก็ยืนยันมาบอกว่า
ในวันที่มีการไปพูดคุยกันระหว่างตัวเจ้าสาวเองกับทางพ่อแม่ของเจ้าบ่าวเนี่ยนะฮะ
ทางผู้หญิงเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไร

พ่อเขาเนี่ยจะเรียกเงินเท่าไหร่เนี่ย
ให้เรียกไปไม่ต้องพูดอะไรมากเดี๋ยวมะนาวจะเป็นคนจ่ายเอง
อันนี้คือฝ่ายทางเจ้าบ่าวเขาบอกมาอย่างนี้นะ
ส่วนฝ่ายมะนาวคือเจ้าสาวเนี่ยก็บอกว่า
ไม่ใช่นะฉันไม่เคยพูดแบบนี้

แต่ขอให้ผู้ชายคนนี้มาแต่งงานกับฉันเถอะ
ก็ถามเขาว่าทำไมรักเขามากเหรอ
เขาบอกไม่ใช่แต่เขาไม่ต้องการที่จะให้พ่อเขาเสียใจ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขารู้สึกว่าเขาเองท้อง
เขาก็เลยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ควรจะต้องมาแต่งงานกับเขา

อย่ายุติการตั้งคันนะเดี๋ยวจะดูแลเองสุด
แล้วไม่ไปในงานแต่งงาน

วันนี้ผมได้มีการพูดคุยกันนะฮะ

เขาก็บอกว่าหนึ่งนะครับเขาไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้

เออเขาบอกเขาไม่ได้รักแล้ว
มีหญิงอื่นด้วยใช่ไหม อ่ามีหญิงอื่น

เพราะตอนแรกเขาบอกว่าตัวฝ่ายเจ้าสาวเนี่ย

ว่าจะเป็นคนจ่ายค่าสินสอดทองมั่น

แล้วฝ่ายเจ้าชาเจ้าบ่าวเนี่ย

สุดท้ายก็ ไม่เอา ไม่เอาอีก
ก็ยังไม่แต่งนะฮะมาล่า
สุดเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันมี

คือมันก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น

ไปนี่คือบ่ายเบียงทุกอย่าง

ถ้าพูดกันแบบนี้เนี่ยเขาก็จะไม่มีการตกลงอะไรทั้งนั้นอีกแล้ว
เขาก็จะเดินหน้าแบบแจ้งความฟ้องอย่างเดียวเลยเพราะว่าทำให้เขาเสียหาย
ดอกแรกเนี่ยทิ้งเขาในงานแต่งงานเขามีคนจ่ายเงินทุกอย่างไปหมดเลย
เขาเป็นคนเดินออกมากล่าวขอโทษแขกในงานบอกเขาทำหน้าที่ของเจ้าสาวเต็มที่แล้วในวันนี้
แต่เจ้าบ่าวไม่มาแล้วเขาก็ร้องห่มร้องไห้ตอนนั้นนะฮะ
เนี่ยนะฮะ แขกเยอะ แขกเยอะมาก ใช่ใช่ โต๊ะจีน จีน แขกเยอะมาก
แล้วสุดท้ายวันนี้โดนตอกไปอีกหนึ่งดอกก็คือว่าลูกในท้องของเธอเนี่ย
ไม่มั่นใจเป็นลูกของตัวฝ่ายชาย เขาก็รู้สึกว่าเขาโดนกระทำหลายอย่างมาก
มันพูดไม่ตรงใช่ไหมตอนแรกผู้ชายบอกว่าแบบมีเพศสัมพันธ์แค่ครั้งเดียวใส่ถุง
อันนี้ก็เป็นที่กำลังคุยกันอยู่นะฮะคือฝ่ายชายเองเนี่ยก็บอกว่า
เขาไปบอกพ่อเขาว่ามีอะไรมีเพศสัมพันธ์นะฮะกับทางผู้หญิงคนนี้
กับเจ้าสาวเนี่ยนะฮะครั้งเดียวแล้วก็ใส่ถุงยางด้วย
ส่วนเจ้าสาวเองบอกว่า ไม่จริง พูดทันทีเลยสวนกลับทันที
ไม่ได้ใส่ถุงยางเพราะเขามีหลักฐานนะฮะปิดหน้าทำไมผู้ชายเขาอายไง
หลักฐานอะไร แต่ผมอยากได้หมวกฝ่ายชายมากเลยนะ
หมวกฝ่ายชายหล่อมากเลย หมวกปักเป็นรูปดอกกุหลาบ เดี๋ยวปักให้ เดี๋ยวซื้อให้
คืออย่างนี้ฝ่ายชายเองเนี่ยนะฮะหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์ไปแล้ว
ก็ได้มีการส่งข้อความเนี่ยนะฮะไปหาทางเจ้าสาวคนนี้ มะนาวเนี่ยบอกว่า ว่า

คือทุกอย่างเนี่ยเขามีหลักฐานหมดเขาเก็บเอาไว้หมดเลย
ส่วนฝ่ายชายจะพูดว่าใส่ถุงยางหรือไม่ใส่ถุงยางมันคนละเรื่องละ
เพราะฝ่ายเจ้าสาวเขามีหลักฐานยืนยันหมดเลยว่า

แต่ว่ามีรูปพรีเวดดิ้งก็แสดงว่าเตรียมตัวแต่งงาน

เขาก็ได้มีการจัดพรีเวดดิ้งนะครับ
คือฝ่ายผู้หญิงเนี่ยได้มีการติดต่อไปหา
ฝ่ายชายบอกว่าให้มาหาหน่อยที่นี่
พอมาถึงก็แต่งจับเขาแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปเลย
ฝ่ายผู้ชายเขาก็บอก แล้วก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องแล้วอยู่นี่แล้วถ่ายไม่ใช่แค่แบบ

โอ๊ยเป็นวันน่ะนี่เข้าใจไหม

คือตอนที่เขาคบกันเนี่ยเขาคบกันเดือนเมษา
ฉันเนี่ยคบกับผู้หญิงคนนี้นะแล้วอยู่ดีเนี่ยจะมาพูดได้ยังไงว่าตัวเองเนี่ย มีคนอื่นอยู่แล้ว
แสดงว่าเขาหมดรักแล้วแหละ ไปเจอกับผู้หญิงใหม่ ใช่ไหม
แล้วก็พอคนนี้แล้วก็ไม่เอาละเพราะว่าแก่กว่าด้วยอย่างนี้เป็นต้น

ก็ไม่เห็นยากเลยแต่ดิฉันขอบอกนี้นิดหนึ่งนะ ดิฉันได้เห็นการให้สัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ยทั้งทั้งสองฝ่าย ครับ

ไม่ใช่ของมิ้งนี่เอาไว้ก่อนสิ
ผมพูดผิดชื่อพูดชื่อผิดผมพูดชื่อมะนาว

ผมจะพูดมะมันมอม้าเหมือนกัน

ไม่รอดอีกแป๊บหนึ่งเอานี้ก่อนมะนาวก่อน
ฉันก็ได้ฟังเนี่ยทั้งสองฝ่ายพูดคุยกัน
ฟังแล้วมีความรู้สึกว่าสลดใจมากกับสังคมในยุคปัจจุบันนี้
คือมันเป็นคือพอที่ฉันดูเสร็จเนี่ยนะ
แล้วก็ฟังทุกสิ่งทุกอย่างดิฉันนะพูดนะกับคนที่นั่งอยู่ด้วยบอกว่า
ช่วยพาเขาไปปฏิบัติธรรมหน่อยได้ไหม
เพราะมันจะทำให้นะหาทางออกได้
คุณเข้าใจไหมเรานะมีพุทธศาสนาแต่เราไม่เคยนี่นะ
จะแบบว่าใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อคนไทยด้วยกัน

อันนี้นะเธอรู้ไหมมันวนกันไปวนกันมา
แล้วฝ่ายชายเนี่ยเห็นชัดเจนมากเลยว่า
เริ่มเห็นแก่ตัวแล้วไม่ได้เห็นแก่ตัวคนเดียวนะ
เห็นแก่ตัวทั้งครอบครัวเลย
ไม่น่าจะหลุดออกมาจากปากของพ่อผู้ชายเลยว่า
ลูกอาจจะไม่ใช่หลานเขา
เข้าใจคำนี้ไหมอันนี้น่าตกใจมาก
ในท้องไม่ใช่หลานเขาคือแบบเฮ้ยเฮ้ย
คือแบบเริ่มปัดออกจากตัวเองเริ่มปัดออกตัวเอง
คือแบบอันนี้อันตรายมากมากแต่ทางออกที่
ถ้าสมมุติว่าจะให้งามแล้วดีที่สุด
ทางออกอันดับแรกที่ผู้หญิงคนนี้คิดเนี่ยนะ
ดิฉันว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดเลยคือ
การแบบว่าอันนี้เราต้องยอมรับ
อาจจะแบบว่าผิดศิลธรรมของไทยเรา
แต่ว่าเมื่อเวลาไม่พร้อมหรือว่าไม่แน่ใจ
หรือว่าไม่สามารถที่จะมีได้ก็คือการทำแท้ง
ผู้หญิงคนนั้นก็ยุติการตั้งคันซะ
เพื่อที่จะแบบว่าให้ปัญหานี้มันจบไป

แต่สิ่งที่มันจะไม่น่าผิดกฎหมายเลย
นั่นก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราเจอผู้ชายในลักษณะแบบนี้

ตัวเองโดนปู้ยี่ปู้ยำทำขนาดนี้

เรื่องอะไรกันตัวด้านพี่สาวของผู้หญิงใช่ไหม

ในวันงานหาทางออกให้โดยหาใครก็ได้มาแต่งเลย

ฉันฟังอย่างนี้ฉันแบบคิดได้ไงอะเฮ้ยหาใครอะ

เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วไง วันนั้นเพราะ ว่า เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงคน

ไม่ใช่ผลปรากฏว่าทางฝ่ายผู้ชายอะ
ก็มึงบอกอีกบอกว่างั้นเอาเงินมาล้านหนึ่งสิ

คืออันนี้ทางอาของฝ่ายคือแบบเฮ้ยเรื่องเงินแล้วล่ะ
ทางอาของฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขาก็บอกว่า

อยากปัดออกไปจากให้ไกลตัวไป

มาเป็นคนที่เป็นผู้นำของครอบครัว

เพราะว่าหนึ่งแน่นอนเขาไม่รักคุณแล้ว
อันที่สองเขาไม่ได้เป็นผู้นำของครอบครัวได้เลยทันที
แล้วอันหนึ่งคือว่าเขาเด็กเกินไป
ที่เขาจะมารับผิดชอบในลักษณะแบบนี้
นั้นเนี่ยนะถ้าเราเป็นผู้หญิงนะที่มีเงินนะ
สามารถที่จะจ้างเขาแต่งได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง

ครับ เรื่องมิ้ง อันนี้เขาหมายถึงเรื่องใครเหรอ อ๋อเรื่องมิ้งเหรอ มิ้งหรือมะ อ๋อเหรอเหรอ
หรือมะนาว หน้าแหก

คือเลิกแล้วเถอะอย่าเอามาเป็นสามีเลย
ก็ไม่ในขณะที่ตัวเองเนี่ยนะ ออกเงินหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ท่าทางก็จะมีสตังค์ใช่ไหม มันจบอย่างนี้แหละเออค่ะ
มาว่าจ้างให้ผู้ชายเนี่ยมาเป็นผัวเอาพูดกันตรงอย่างนี้
นั้นเนี่ยเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไปเลย

และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะกลัวพ่อจะเสียใจ

ก็ให้อภัยลูกเสมอเมื่อผิดพลาดไป

พ่อคนนี้ พ่อเนี่ยจะเลี้ยงไหมจะดูแลเองไหมหรือ
ยังไงหรือจะคิดว่าจะให้เขามาขอโทษแล้วกลับมาดูแลไม่ถือว่าให้หมา
มันกินไป ก็ไม่เป็นไร ด่าอย่างนี้เลยแล้วพ่อก็เป็นโรคหัวใจ ด้วยอารมณ์ด้วยอารมณ์

ฉันก็คิดว่ายังไงเนี่ยพ่อเนี่ยเขาก็คงจะแบบว่าดูแลได้หรอกนี่ลูกของตัวเองหลาน ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงก็คือหมายถึงดูแลลูกของตัวเองกับ พ่อพ่อพ่อของผู้หญิง พ่อมะนาว พ่อมะนาว

ลูกตัวเองตั้งคันเพราะมะนาวไม่เคยบอกเลย

ถูกต้อง ไม่อยากให้พ่อลำบากใจเพราะคิดว่าพอแต่งไปแล้ว

ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องสู้กับความเป็นจริง

แล้วยังจำนะบอกไว้เลยนะว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะวันนี้เมื่อคุณยังทำใจไม่ได้

แต่พอวันหนึ่งที่มันผ่านไป

ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาแล้วก็

คุณยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะเสียสละแบบนี้
นี่กลัวคดีพลิกเหมือนมิ้งโป๊ะแตก
ค่ะ โอ้ย

ฉันเห็นแล้วนะ ด้วยหลักของจิตวิทยามองง่ายๆ
นะผู้หญิง suffer ที่สุดในโลกเลย

ปัดทิ้งออกนอกตัวให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง

ผู้ชายที่ไม่รับผิดชอบจะเอามาเป็นผัวเพื่อ
ผู้หญิงหลายคนที่ไม่เอาเธอเพราะตอนนั้นเธอก็ไม่รับผิดชอบ
รับผิดชอบสิยอมรับผิดชอบ
โอเค แต่พอดีผมตอนนั้นผมเป็นคนเจ้าชู้
ก็นี่ไง นี่ไง นี่ไง ตอนนั้น ดีนะคะคนที่ผิดแล้วยอมรับเนี่ย ดีนะเรื่องของเธอลง
กรรมนะน้อง คุณเป็นพวกล่อซื้อจริงนะ ไม่เราต้องสรุปของคุณหนุ่มดีที่ลงเอยด้วยดี ได้พบค่ นดี ใช เออคุณนี่มันจะล่อซื้อเก่งเหลือเกินนะ นี่ จริงๆอย่างที่บอก แล้วอยากคุณแม่ถ้าคุณแม่มาเป็นน้องมะนาวแม่จะเอาอยู่ไหมคะ
โอ๊ยมันไม่ได้คืออย่างนี้นะคะต้องบอกอย่างนี้ว่า
ในสถานภาพอย่างดิฉันเนี่ยที่มีสามารถที่จะเป็นหญิงที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้
เรื่องแบบนี้เนี่ยนะ ไม่สามารถที่มาสัมผัสพวกเราได้

ใช่คุณเข้าใจไหมคือสถานภาพมันต่างกัน
เราต้องมองมะนาวสถานภาพหนึ่งอย่างดิฉันสถานภาพหนึ่ง
ถ้าดิฉันเจอในลักษณะของมะนาวเนี่ยแค่แบบว่าเดินเข้ามาแล้วมีสัมผัสเนี่ย
คุณก็ไม่มีทางได้สัมผัสแล้วเรามีเซนส์ที่จะบอกว่าอย่าเลย
เราอย่าเริ่มต้นเลยเดี๋ยวมันเจ๊งกว่าเดิมเปล่า

เพราะคุณเป็นคนดีแล้วคุณสัมผัสได้
ไอ้รักเนี่ยใครๆก็รักแต่ว่าอีกสถานภาพของความคิด

แต่ดิฉันเนี่ยคิดได้มากถึงขนาดนี้นั้นถึงจะบอกว่ารักยังไงก็ต้องให้มีสติ
เป็นเรื่องที่สำคัญแต่เขายังไม่มีสติ

แต่ตอนนี้ฝ่ายเจ้าสาวยังไม่ยืนยันว่าจะไปหรือไม่ไป

บอกขอคิดดูก่อนขอดูก่อนว่าจะยังไงต่อไป

เขาฟ้องแน่แต่ว่าขอปรึกษากันก่อนว่าจะยังไง

ผมว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะไปถึงขั้นไกลเกลี่ยนะ
เพราะว่าเขาประกาศชัดเลยว่าผู้หญิงว่า

ในแง่กฎหมายก็คือไม่ทำตามสัญญา
สัญญาว่าจะอย่างนี้ใช่ไหม

มันโคตรปั่นป่วนกับชีวิตคือคิดไม่เป็น

งงไปหมด ไม่รู้จะหา ทางออกไงพอ คือเขาก็

พอถามเลยมาบอกพ่อว่าไงอะ
คือมันไม่มันยังเป็นเด็กงอแง มากอายุแค่สิบแปดเพิ่งจะเพิ่งจะสิบแปดเมื่อเดือนที่แล้วเอง เอางี้ดี
กว่ายังเล่นหมักเก็บอยู่เลยอย่างนี้
คือติดกระดุมเม็ดแรกผิดอะ คือเล่นหมากเก็บยังเล่นหมากเก็บอยู่แต่ว่าเอาเป็นเนี่ย
เอาไปไปไปไป อ้าวผิดอีกเหรอ มีอีกเรื่อง
จะปิดก่อนไหมหรือยังไง อ้าวปิดก่อน

ผงชั่ว ไม่รู้เรื่องต่อเนื่องมาจากมะนาวหรือเปล่า
เป็นมะนาวขับชนหรือเปล่าไม่รู้

เป็นคลิปที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊ค

โพสต์คลิปมีสาวคนหนึ่งขับรถ

เขาก็ลงไปนั่นกระเด็นขนาดนั้นอัดเข้าไปกับข้าง
เป็นภาพคุณเนี่ยค่ะเบียดกันไปข้างเลยคุณ
เขาก็เลยลงไปเลยธวัชชัย
ผู้หญิงว่าอะไรนะ มาดูคนเจ็บดีพี่
มีลูกเหรอ พี่ เรียกรถโรงพยาบาลดิพี่ นี่เขาเจ็บหนักหนักมากนะ ดูดิ นอนเฉยๆพี่นอนเฉย โอ้โหมือหงิกเลยนอนเฉยๆก่อนไม่ไม่เรียกหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งเถอะไม่ไม่เรายุ่งไม่ได้ถ้าเรายุ่งเนี่ยเราต้องไปโรงพัก เข้าใจแม่แม่แต่ต้องต้องต้องต้องต้องต้องต้องต้องช่วยพี่เขาอะดู
กันกัน พี่ถอยรถออกก่อนได้ไหมครับ พี่เขาเจ็บมาก แกล้ง
รู้ บอกดูแกล้งไงไม่รู้คืออะไรเหรอ?
ไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครอะตัวตัวคุณแม่มี

ดูขอดูอีกที ชนเปี้ยงนะนะ เฮ้ย เฮ้ย ชนได้ไงอะพี่

ลูกไงไม่ควรเอาลูกมา
ต้องต้องต้องต้องต้องต้องช่วยพี่เขา

ผู้ชายบอกว่าดูเขาเจ็บมากนะ

มีเสียงเสียงหนึ่ง โทรศัพท์มาอย่าโทรให้ ไม่ให้โทรศัพท์ไม่ให้โทรศัพท์นะเพราะไม่
คือคุณธวัชชัยเนี่ยคนที่เข้าไปดู
เหตุการณ์แล้วก็จะเอาจะช่วยคนเจ็บเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเขา
ไม่รู้หรอกว่าเหตุนี้มันเกิดจากอะไรต้น
สาเหตุเป็นไรแต่เขาเห็นคนถูกทำร้ายเป็นเพื่อน

เจ้าของเฟซบุ๊คได้พยายามให้คนช่วยเรียกรถพยาบาลเนื่องจาก

ว่าชายคนดังกล่าวเจ็บค่อนข้างหนักและการที่

ใช่แต่เมื่อกี้นี้ทางเมียเองจะไปหยิบโทรศัพท์ผัวมา

ทั้งที่เจ็บอยู่นะแทนที่

แต่เธอจงใจชนเลยนะแล้วก็พอ
ผัวหนูเองมันมีเมียน้อยแล้วก็จะปิดประตูไป
เขาบอกว่ามีกิ๊กอย่างนี้ก็น่าจะไปคุยกันที่บ้าน

ตกลงไม่ได้ก็แบบชนมันซะเลย
ขับรถไม่ดูไม่ตั้งสติคนขับบาดเจ็บ

พูดถึงอะไรคะคุณ?
มาเรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง

หลอน
คิดว่าตัวเองระลึกชาติได้

ผูกคอกับกิ่งมะม่วงหลังบ้าน

สุพรรณนะฮะวัยสี่สิบปีใช้เก้าอี้ปีนผูกคอกับกิ่งมะม่วงหลังบ้าน
เผยนะครับบอกว่ามีอาการทางประสาท
อ้างว่าตัวเองนั้นระลึกชาติได้บอกว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นทหารมาก่อน
นะฮะแล้วก็เคยฆ่าคนตายในชาติที่แล้วด้วย
พอชาตินี้เนี่ยเขาก็เลยมาทวงคืน
ทางญาติเองเคยพาไปหาหมอปลานะ

ก็รู้จักกันคุยกันอยู่นะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับทางพันตำรวจโทสุรชายยอดคำ
ท่านอยู่ที่สพสะแก้วอยู่ที่สุพรรณบุรีเนี่ยนะครับ
ก็รับแจ้งเหตุนะฮะมีผู้ผูกคอเสียชีวิตภายในสวนมะม่วงนะครับ
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็พบศพของนางสาวสมคิต

เป็นเชือกไนลอนยาวประมาณหนึ่งเมตร
ผูกคอเสียชีวิตคาอยู่กับกิ่งมะม่วงสูงจากพื้นประมาณสามเมตร
เบื้องต้นนะครับก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายแต่อย่างใดนะครับ
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมง
และที่ใต้ต้นมะม่วงนะครับไปพบเอาเก้าอี้พลาสติกหนึ่งตัว
รองเท้าของผู้ตายแล้วก็มีทูบห้าดอกนะฮะ

ปักอยู่จุดแล้วก็ปักอยู่นะฮะ
สอบสวนเบื้องต้นนะครับทางผู้ตายเองเนี่ยนะฮะ
ก็มีคนพูดนะครับบอกว่ามีอาการทางประสาท
มักพูดเสมอว่าตัวเองนั้นลาลึกชาติได้นะครับ
เคยเป็นทหารและชาตินี้เนี่ยมาตามทวงเอาชีวิตคืนนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ญาติเคยนำไปรักษาตัวนะครับ
ที่โรงพยาบาลหลายแห่งแล้วก็ไปหาตาปลานะฮะ
แต่ระยะหลังเนี่ยอาการเนี่ยกำเริบขึ้นมาอีกนะครับ
กระทั่งช่วงเช้าเนี่ยหายตัวไปทางญาติก็เลยไปตามหากัน
ไปพบว่าผู้ตายเนี่ยนะฮะผูกคอตายไปแล้วนะครับ
ต้นมะม่วงพร้อมกับมีจดหมายลาตายบอกว่าตัวเองนั้นในอดีตชาติเนี่ยเคยฆ่าคนอื่นมา
ตอนนี้เขาก็เลยตามมาเอาชีวิตตัวเองคืนนะครับ
ก็หลังจากนั้นนะฮะทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการร่วมกับแพทย์ชันสูตรนะฮะ
อย่างละเอียดแล้วก็มอบศพนะครับให้กับทางญาตินำไปประกอบพิธีต่อไป
เออนั่น นะ

จนทำให้บังคับจิตใจไม่ได้ นี่มากกว่า

แต่ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของทางคุณผู้หญิงท่านนี้ด้วยนะฮะ
เรื่องนี้บ้างดีกว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าจะต้องพึงระวังกันเลยทีเดียวนะคะ
เลื้อยอยู่ในช่องตาของคนไข้

โดยผู้หญิงรายนี้เปิดเผยว่านางนามสกุลหยางตัดสินใจไปพบแพทย์
สาเหตุเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันปวดแล้วก็มันคันอยู่บริเวณดวงตาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะแล้วก็บริเวณดวงตาเนี่ยมันก็เริ่มที่จะบวมขึ้นบวมขึ้นโดยเบื้องต้นเนี่ยแพทย์คาดว่าคนไข้คนนี้อาจจะติดเชื้ออะไรบางอย่างหรือโอ้
ไม่ก็เป็นเนื้องอกในดวงตานะฮะ
ดรกงเนี่ยแพทย์เจ้าของไข้เนี่ย

เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วมันจำเป็นจะต้องผ่าตัด
ในขณะที่ผ่าตัดเพื่อที่จะเอาก้อนเนื้อร้าย

ในการกำลังผ่าตัดเนี่ยมีปรากฏว่า
พบสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอปวด

ฝังอยู่ในช่องของดวงตา

โดยนางหยางเนี่ยนะเขารับกับแพทย์เลยนะ
ว่าเขาบอกเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบกินเนื้อสัตว์
แล้วก็ชอบกินเนื้อสัตว์แปลกด้วย

แล้วแพทย์บอกว่าการที่กินเนื้อสัตว์อะไรต่าง

เนื้อสัตว์เข้าไปในร่างกายได้

แล้วมันไปทะลุฝังอยู่ที่ดวงตา

นั้นเนี่ยหมอก็เลยบอกว่าเอางี้ฉันสแกนดีกว่า
พญาติมันอาจจะช้อนชัยเข้าไปอยู่ในสมอง

ถึงได้บอกว่าอันนี้เป็นการเตือนภัยกันเลยทีเดียว
สำหรับคนที่ชอบกินอะไรที่มันเป็นเนื้อย่าง

มีพยาธิเชื้อโรคนะพวกสัตว์ป่ามันไม่ได้

ว่าเขากินเนื้ออะไรต่ออะไรมาถึงรู้

ก็โยนให้ฉัน บอกว่าคุณแม่ทายถูกนะ ฉันเป็นคนทายถูกเหรอฉัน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

อันนี้กำลังเกริ่นหัวเพื่อเข้าเรื่องมิ้งใช่ไหม เออบางทีผู้หญิง

ที่เกิดแบบว่าเป็นนางแบบดังแล้วก็สวยที่สุด

จอยของแกเนี่ยก็มาทีหลังนะ
จอยของแกยังมาทีหลังนะรุ่นหลัง
แล้วแล้วผู้ชายเขาทำไงเขาบอกเขารำคาญเหรอ ไม่มันไม่ไหวไงมันปวดหัว เออลุกลุกลุกลุก
บอกว่าปวดมันวีนผู้ชาย เรื่องมิ้งฟัง เมื่อไหร่จะได้ฟังเรื่องมิ้งเนี่ย แม่มากนะว่าคุณแม่พูดถูกคนบอกว่าคุณแม่พูดถูก

มันเป็นมหากราบที่เรียกได้ว่ากรณีของมิ้งหรือว่า

เหตุเกิดเมื่อเดือนไหนเนี่ยมิถุนานี่

เมื่อเดือนที่แล้วดิฉันเป็นคนอ่านเอง

คุณคะขอบอก จงต้องนำมหากาพย์อันนี้นะกลับมาแบบว่า ทำไมอีกอะ
จับจัดกันใหม่ดูอีกทีนะครับ
เพราะว่ามีการแฉว่าเจ้าของฉี่

เขาบอกเขาท้องแล้วเขาก็ไปเอาฉีดไปตรวจใช่ไหมคะ
ผลปรากฏว่าฉี่เนี่ย
มิ้งเนี่ยอาจจะเอาของคนที่ท้องคนอื่นไปให้หมอตรวจ
เพื่อที่จะเอามาเป็นหลักฐานที่จะมาตบตากัปตันโอเค
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนางบอกว่าแทงแหละ
คือตอนนั้นที่ฉันได้พูดคุยและอ่านข่าวของน้องเขาเนี่ย
แล้วมันก็ใครต่อใครก็พูดใช่ไหมบอกว่า
โอ๊ยประเดี๋ยวเขาก็แบบว่านู่นนี่นั่นอะไรต่างนานา
ฉันบอกเอ๊ะท่าทางมันเหมือนแบบว่าออกมาแล้วมันแปลกไงชอบกล
แต่ว่าการที่เราท้องเนี่ยวันหนึ่งเราบอกแท้งก็ได้ไม่ผิดใช่ไหมคะ
เออมันสามารถเป็นไปได้อย่างนี้เป็นต้น

เอ๊ะถ้าเกิดว่าแล้วน้องผู้หญิงคนนี้ถ้าเกิดว่าเขามันไม่ใช่เรื่องจริงว่าเขาท้องจริง
เขาจะกล้ามาพูดได้ไงงั้นสังคมจะตีกลับเขาทันทีนะ

เออว่าแบบเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ท้องจริงเนี่ย
ออกมาเล่นเบอร์ใหญ่ขนาดนี้

แล้วผลปรากฏว่าน้องเนี่ยเขาพลาดอะไรรู้ป่ะ
คนเราเนี่ยนะเวลาพออัลตราซาวน์แล้วเนี่ยว่า
มีการตกเลือดใช่ไหมคือพอเวลาตกเลือดเนี่ย
น้องเขาบอกว่ามันมีเลือดซึมอยู่ที่กางเกงใน
แต่ก็ทิ้งไว้หลายวันกว่าจะไปให้หมอดู

เพราะว่าคนที่แบบว่าเกิดมีการแบบว่ามีเลือดออก
เหมือนน้องชมพู่ของฉันมีอยู่ครั้งนึงหรอก
ตกใจมากเลยที่พุ่งไปหาหมอทันที

แล้วผลปรากฏว่าพอผลเลือดเนี่ยไปตรวจเสร็จแล้ว
แต่มิ้งเนี่ยก็คงไม่รู้ว่าคนท้องจริงเนี่ยนะคะ
แต่มิ้งเองกลับไม่มีเพราะว่ามิ้งไม่เคยมีการตั้งคัน
นี่ไงมันกลับกลายมาเป็นอย่างนี้เนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการถกเถียงกันขึ้นมาเลยทันทีนะครับว่า
ไอ้ภาพที่เห็นนั่นก็คือทั้งใบเสร็จผลตรวจ
ตนเองก็มีค่าผลตรวจ
แต่ว่าแสดงไม่ได้เพราะว่าผิดจัญญาบัน
เรื่องต้องเข้าสู่กระบวนการทางขั้นศาลเท่านั้นเอง
โรงพยาบาลอะไรอะ ไม่บอก

นี่ไง เออนั่นไงล่ะก็เห็นเห็นอยู่นะนอกจากนี้ อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ

การของตัวเองด้วยนะเขาบอกว่าเวลามีการแบบว่า
ตรวจเลือดเนี่ยอันตราสาวเนี่ยนะก็จะมีคนมาบอกว่า
เวลามิ้งบอกว่าวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
ตนเองพบคราบเลือดจางในกางเกงใน
จริงแล้วพอรู้ปั๊บต้องรีบตรวจทันทีแต่นี่ก็ทิ้งไว้หลายวัน
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะฮะก็เลยเอางี้
ไหนก็ไหนแล้วก็เลยโทรไปถามนะฮะคุณจงจิตอินทุ่งนะ
คือรองผู้อำนวยการแผนกดูแลศิลปินของบริษัทนาดาวบางกอก
จำกัดเนี่ยนะซึ่งก็เป็นค่ายต้นสังกัดของน้องกัปตันเขานี่แหละ
บอกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นต่างนะนะ
ทางครอบครัวของกัปตันรวมถึงหลายฝ่ายเนี่ย

แล้วก็ซึ่งค่ายก็จะอยู่ในการประชุมด้วย
เพราะว่ามันต้องดูแลงานของน้องอยู่เนี่ยนะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่าก่อนว่าที่จะมีเรื่องกับกัปตัน

ทางเราก็ไม่ต้องยุ่งเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่
ค่ายจะให้น้องแล้วก็ครอบครัวเป็นฝ่ายตัดสินใจเองเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตอนนี้น้องเขาก็ปฏิบัติธรรมอยู่
เราก็เลยไม่ได้เข้าไปแบบว่าถามไทยอะไรได้มากมาย
รอให้เขาออกมาก่อนแต่เรื่องของเรื่อง
น้องมิ้งแน่มากอันนี้เราต้องบอก

แต่เธอโพสต์ยาวอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ฉันอ่านแล้วฉันไม่เข้าใจ
ฉันบอกตรงมันยาวมาก

สรุปว่า ไหนคะ ที่เขาโพสต์ยาวเหยียดสามสี่

คือเขาก็บอกว่าเขามีจริงไปหาหมอ
พาไปรับคำปรึกษาจากคุณหมอจนถึงวันที่แท้งเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง

โดยที่ไม่ได้มีอาการไม่ได้มีใบอะไรของหมอมาว่า

เหตุผลที่มิ้งไม่ออกมาพูดเรื่องแท้งก็คือหนึ่งกระแสสังคมค่อนข้างแรงมากมาตั้งแต่วันแรก
ไม่ว่ามิ้งจะพูดอะไรคือผิดไปหมดว่าโกหกทุกอย่าง
ยอมรับว่าไม่กล้าออกมาพูดเพราะมีคนดักไว้ทุกทางว่าห้ามแท้งนะ
ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมิ้งสามารถบังคับตัวเองไม่ไม่ให้แท้งไม่ได้ค่ะ
แต่สุดท้ายมิ้งต้องยอมรับว่ายังไงก็ต้องโดนด่าอยู่ดี
มิ้งไม่ใช่ดาราและคิดว่าถึงเป็นดาราก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าออกมาพูดหรือชี้แจงให้คนนอกรับรู้ค่ะ
ส่วนสาเหตุที่คาดว่าทำให้แท้งนั้นก็คือ หนึ่ง สุขภาพของตัวมิ้งเองรวมถึงโรคประจำตัวต่างๆ ข้อสอง
ภาวะความเครียดซึ่งเครียดมากจริงๆค่ะใครมาอยู่ตรงจุดนี้คือไม่มีทางเข้าใจในเอ่อเข้าใจในโซเชียลอาจจะดูปกติดีแต่ช่วงนั้นคือร้องไห้ทุกวันนะคะ
นี่นะฮะก็คือ ข้อสาม เธอข้ามมาดูข้อห้านิดนึง เออไปดู
ก่อนนะฮะทำงานเกือบทุกวันเดินเยอะมากนอนน้อยอาจจะแท้งได้
ข้อสี่ไม่ดูแลตัวเองเท่าที่ควรยังติดนิสัยเดิมๆของตัวเองที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้คือไม่ชอบอยู่เฉย
ข้อ ห้า ก่อนหน้าที่จะรู้ว่าตั้งครรภ์ประมาณเกือบสองอาทิตย์ มิ้งมีการดื่มแอลกอฮอล์ค่อนข้างบ่อยค่ะ เรื่องนี้ไม่โทษใครทั้งสิ้นโทษตัวเอง

เอางี้นะง่ายดิฉันเริ่มวิเคราะห์แล้ว
เขาบอกว่าไม่อยากเป็นเรื่องที่การแท้งเนี่ย
จะมาประกาศให้คนรู้ว่าเขาแท้ง
แต่เรื่องทองทำไมประกาศได้

ก็เขาแท้งในนี้ข้อหนึ่งข้อสอง
เมื่อกี้ที่อ่านมาบอกว่าไม่เห็นจำเป็น

แท้งทำไมถึงไม่กล้าบอก

คุณจะมาแถลงได้คุณจะมาเป่าประกาศได้ว่าฉันท้อง

อันนี้พูดกันตามหลักของอีแก่

แล้วก็เอาผลออกมาเพื่อจะได้รู้ว่าแท้ง

จริงแล้วนะผมบอกเลยว่า

ขูดมดลูก เพราะฉะนั้น ถูกต้อง
ผมว่าคุณจะต้องมีเว่ระเบียน
หรือว่ามีหลักฐานต่างนานา

ผลตรวจจริงของน้องว่าน้องแท้งจริง

จบเลยปิดปากได้แต่ถ้าในมุมกลับกัน

หรือว่าเอาเรื่องที่น้องไปหาคุณหมอมาเนี่ยว่าน้อง

เพราะว่าไม่มีอะไรมาเป็นหลักฐานนะคะเนี่ย
ล่าสุดคนก็ขุดอีกแล้วเรื่องว่าการรับรีวิวสินค้าว่า
ตั้งแต่วันที่ออกมาแถลงข่าวเนี่ย
จนถึงวันนี้รับรีวิวไปทั้งหมด สี่สิบห้า ชิ้นแล้ว

เขาเอาคนที่มีกระแส เขาบอกมิ้งไม่ได้ท้อง

What? คืออะไรไม่เข้าใจแล้วเขาบอกว่า
วันที่ตัวเองรู้ว่าท้องยังทำงานอยู่เลย

ใช่ค่ะ คุณเหมียวสงสัยอะไรนะครับท้องอะไรไม่มีเพราะอะไรนะ
ท้องไม่มีพ่อไม่ร้ายแรงเท่าท้องไม่มีลูก

อันนี้อ่านใน ทวิตเตอร์ เหรอ เออไม่

ฉันคิดอะไรอย่างนี้ไม่ได้ฉันเป็นคนโง่
ท้องลมอย่างนี้เหรอท้องเป็นลม
อันนี้ในทวิตเตอร์เขาโอ้โหอ่านในทวิตเตอร์นี่แบบว่า
คือมันมาจากทวิตเตอร์นะพวกเนี้ย ก็เป็นได้ เอางี้นะ เอางี้นะ ดิฉันว่านะ ตั้งแต่ข่าวที่เรา อ่าน มา มีท้องอยู่ใน หาหมอ น้องมิ้น เชื่อพี่

วิเคราะห์เองหมอจิตแพทย์ด้วย

ตั้งแต่เราอ่านข่าวมาตั้งแต่ข่าวแรก

ฉันว่าสังคมมันฟอนเฟะมากเลยทีเดียว

บุคคลที่เป็นลูกหลานอย่าง

สิ่งสำคัญต้องมีศิลธรรมเนี่ย

เมื่อน้องยังไม่สามารถมีหลักฐานมาโชว์ได้
ชาวเน็ตหรือโซเชียลหรือว่าสังคมต่างก็พยายามที่จะขุดว่า
มันมีการเปรียบเทียบว่าน้องไปเอาปัสสาวะของคนอื่นมาเพื่อเปรียบเทียบ
แต่น้องอาจจะเอาปัสสาวะนั้นมาใช้เองแล้วมาหลอกคนอื่นเขา

ตอนบอกว่าท้องกับกัปตันเนี่ยมันแรง

หมดอนาคตนะบอกเลยหมดอนาคตนะ

เปียกเหงื่อด้วย จ้า

มันส่งมาให้ดิฉันอ่านจริงๆคุณผู้ชมดู

โอเคนักร้องหนุ่มนะฮะ
หมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์นี่นะ

คือไม่ใช่ทำไม่ใช่ทำกล้ามมาเหมือนพจน์อานนท์
ไม่ไม่ไม่บ้า

นี่นะฮะคือล่าสุดนะครับ
เขาบอกอย่างนี้หลังจากเจอโรคจิตนะฮะเข้าไปขโมย

พร้อมกับตัดเพาะอีกว่าเนี่ยไม่มีถุงเท้าใส่กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยบ้าน ไม่เป็นไรแล้วนะที่บ้านมีเยอะแยะ
ให้มันเอาไปดม สบายใจ ดูน้องก้อยใครเคยจำได้ว่าก้อยกับเป้อารักษ์เคยเป็นแฟนกันตอนที่เล่นเรื่อง

มันเล่นหนังกับคนที่เคยคบกันใช่ไหม

เรื่องสุดท้ายที่เล่นกับเป๊กก็รักสามเศร้าสิบปีแล้วค่ะ
แล้วเราก็ผ่านตรงนั้นมาตอนนี้เจอกันก็เหมือนเพื่อนคนนึง

นะฮะนี่เขาอยู่ของเขาดีแล้วไม่ต้องถามอย่างนี้หรอก